ส่วนเมื่อวานนี้นะคะหลายพื้นที่มีฝนตก

และบางพื้นที่ก็มีลมกระโชกแรงขึ้นมาเพิ่มเติมด้วยนะคะ

มีพายุฝนพัดรุนแรงนะคะ
จนต้นชดอายุกว่า หกสิบ ปีไปล้มทับรถ
ล้มทับเสาไฟฟ้าได้รับความเสียหายนะคะ
เจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครตรัง
และเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ได้เดินทางไปที่เกิดเหตุเพื่อที่จะตัดกระแสไฟฟ้าก่อนนะคะ
แล้วก็ห้ามไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปอยู่ในพื้นที่

เนื่องจากพื้นที่ตรังหลายพื้นที่นะคะ
เกิดพายุฝนพัดถล่มมีลมกระโชกแรงมีฝนตกลงมาอย่างหนัก
โดยบริเวณข้างสาราสามของสมาคมฮกเกี้ยน
บริเวณถนนกันตังตำบลทัพเที่ยง

ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งงานชาปนกิจศพค่ะ
มีลมพายุพัดต้นชดอายุประมาณหกสิบปี

ล้มลงมาทับรถยนต์ที่จอดอยู่เสียหายไปสองคัน
แล้วก็ไปล้มพาดสายไฟฟ้า
ทำให้เสาไฟฟ้าหนึ่งต้นไปล้มทับรถยนต์อีกทีนึงนะคะ
ซึ่งรถยนต์คันนี้เป็นรถของญาติ
ที่เดินทางมาร่วมงานศพ
ส่วนใกล้กันรถจักรยานยนต์เสียหายไปอีกเจ็ดคันค่ะ

เขาเล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่อยู่ภายในงานศพ
มีลมพายุพัดรุนแรงตามมาด้วยเสียงดังสนั่นหวั่นไหวค่ะ
ต้นชดอายุต่ำขออภัยนะคะอายุหกสิบปีเนี่ย
โค้นลงมาแล้วก็มีร่องรอยการถูกเผาแล้วด้วยนะคะ
ล้มลงมาเป็นเหตุก่อให้เกิดความเสียหายตามมาค่ะ
ที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะเกิดเหตุน้ำป่าที่เขาอ่างรืนัย
ไหลทะลักซัดเข้าท่วมในหลายพื้นที่ของอำเภอท่าตะเกียบค่ะ
ส่งผลให้ชาวบ้านต้องรีบขนของหนีน้ำกันโกลหนนะคะ
เนื่องจากน้ำมาเร็วมากแล้วก็มีปริมาณมากกว่าหลายปี
ชาวบ้านบอกว่าน่าจะรุนแรงแล้วก็น้ำเยอะมากที่สุดในรอบสิบปีด้วย
นางสาวกมลชายาประเสริฐศิลป์นายอำเภอท่าตะเกียบค่ะ
ได้สั่งเฝ้าระวังรับแจ้งเหตุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเตรียมออกสำรวจความเสียหายค่ะ